คุณผู้ชมบอกว่าตั้งแต่โควิดมันกำเนิดเกิดมา
มันเป็นเชื้อที่หยุดโลกจริงนะหลายอย่างต้องหยุดหลายกิจกรรมต้องหยุดต้องเลื่อน
งานบวชเหรอเลื่อนไปก่อนงานแต่งงานเลื่อนไปก่อนแต่คู่บ่าวสาวคู่นี้บอกว่าไม่ค่ะไม่เลื่อน
ฝ่ายชายบอกว่าใกล้ถึงวันวิวาแล้วนะยอดดวงใจ
ฝ่ายหญิงบอกว่าหวั่นไม่หวั่นไม่หายน้องหวั่นไม่หายพี่เอ๋ยแต่ฝ่ายชายบอกว่าเจ้าจะหวั่นไปใยไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ทำไมล่ะ สุดท้ายจัดค่ะจัดงานแต่งฝ่าวิกฤตโควิดนะคะนี่ค่ะแล้วจากแขกห้าร้อยเหลือห้าคน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพการแต่งงานของคู่บ่าวสาวนะคะ
จัดขึ้นที่จันทบุรีแต่งชุดก็ธรรมดาเอาแบบธรรมดาบ้านนี่แหละ

เมื่อถึงวันที่กำหนดการแต่งงานมาถึงวันนี้จากแขกห้าร้อยคนเหลือเพียงห้าคน

ฝ่ายชายค่ะก็คือนายชัยวัดเทพกรรมอายุสิบเก้าปีเป็นเจ้าบ่าว
ส่วนสาวเจ้านั่นเหรอชื่อนางสาวสาลี โสพัสไรนะคะอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่าทั้งสองเนี่ยเป็นชาวกัมพูชาแต่ว่ามาพบรักกันที่ประเทศไทย
วางแผนไว้เมื่อสามเดือนก่อนว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านเกิดไปที่กัมพูชาไปแต่งงาน
เดินทางไปกลับกลับไปแต่งงานไม่ได้แม่ของเจ้าสาวบอกว่าเอาตามกำหนดเดิมให้แต่งงานจัดขึ้นที่ไทยนี่แหละ
โดยคนที่มาร่วมงานแต่งอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมมีใครบ้างอะพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวพี่ชายของเจ้าสาว
แห่งความดีใจแต่ก็บอกว่าเสียดายนะ
ที่ไม่ได้มาเป็นศักดิ์ขีพยานรักให้กับลูกสาว
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
ก็แสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวป้ายแดงด้วยนะคะ
คือจะแต่งไม่มีใครว่า
แต่ถ้าแต่งแล้วทำถูกทุกอย่าง social distancing

น่ารักดีบรรยากาศน่ารักดี

แขกห้าคน ถ้าลูกเกิดมาขออนุญาตร่วมด้วยช่วยตั้งชื่อได้ไหม